กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับมาดูปัญหาเรื่องของกู้ภัย
กู้ภัยท้องที่กับกู้ภัยนอกเขตนะครับจะมาแย่งชิงตัวผู้บาดเจ็บ
เวลาที่มีเรื่องแบบนี้ดูคลิปแล้วใส่หัวคือเบื่อ

คราวนี้คือกู้ภัยในพื้นที่ไปถึงก่อนจริง
ให้มาช่วยกันรถมันตกไหลทาง
แต่ปรากฏว่ากู้ภัยที่ในพื้นที่เนี่ยเขามาช้า

เท่านั้นแหละพอกู้ภัยในพื้นที่ที่มาสมทบ
ได้เห็นว่ากู้ภัยต่างถิ่นมาด้วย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

ที่โพสต์ในโลกโซเชียลบอกว่าอยากดังช่วยแชร์ให้ดังสมใจหน่อย
มันหมดสมัยไปนานแล้วกับการที่มาต่อยแย่งงานกัน อาสามูลนิธิเจ้าของพื้นที่
รุมต่อยอาสามูลนิธินอกพื้นที่ทำตัวนักเลงไม่สมกับเป็นจิตอาสา
เรื่องนี้มันเกิดจากรถของชาวบ้านนะคะคุณผู้ชมตกไปที่ไหลทาง
เกิดเหตุในตอนตีสี่อยู่ในพื้นที่ของเขตอบตห้วยเกตที่อำเภอตะพานหินที่พิจิตรนะนะคะ
แล้วก็มีรถมูลนิธิของอบตห้วยเกรดจอดอยู่
รอที่จะลากรถที่ประสบเหตุเนี่ยขึ้นมามีจอดอยู่คันเดียวอะค่ะ
รถของมูลนิธิรออยู่ตั้งแต่ตีสี่จนถึงหกโมงเช้าอะ
แล้วยังไม่มีรถกู้ภัยในพื้นที่คันอื่นมาช่วยเลย ครับ
แต่ทีนี้มีอาสาของเขตอื่นเขาเข้ามาช่วยแทนเพราะว่าอาสาเขตอื่นเขาก็คิดว่า
เออเป็นการช่วยเหลือประชาชนเหมือนกัน ครับ
ทีนี้เจ้าของโพสต์เขาก็ชี้แจงนะคะว่าได้คลิปมาจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วที่มาโพสต์แบบนี้อยากสะท้อนให้สังคมสามัคคีกันไว้
เพราะว่าทุกกู้ภัยเขาก็มีวิสัยทัศน์เดียวกัน
คืออยากช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บทีนี้พอคลิปนี้แชร์ออกไปเนี่ย
ชาวโซเชียลเขาก็ตำหนิพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคนเสื้อน้ำเงินเสื้อแดง
ที่บอกว่าเป็นกู้ภัยในพื้นที่เนี่ยนะคะบอกว่าเอาจริงนะ
อาสาที่มาช่วยต่อให้เป็นต่างพื้นที่แต่เขามาช่วยด้วยใจ
แล้วเขามาถึงที่เกิดเหตุในเวลาที่มันเหมาะมันควร
แต่ว่าผู้ชายในคลิปสองคนนั้นน่ะเสื้อแดงเสื้อน้ำเงินน่ะ
ต่อให้เป็นอาสาในพื้นที่ก็จริงแต่ว่ามาช้าปล่อยให้รออยู่ตั้งสองชั่วโมง
แล้วทำไมมาถึงไม่สวมชุดจิตอาสาไม่สวมชุดกู้ภัย
ไม่สวมเครื่องแบบ เออก็เลยบอกว่ามันไม่เหมาะหรือเปล่า
อยากให้ต้นสังกัดพิจารณาลงโทษในเรื่องนี้ด้วย
แต่หลายคนก็บอกนะบอกว่าอยากฟังก่อนทั้งสองฝ่าย
อยากให้มาชี้แจงก่อนก่อนที่จะมีการตัดสินว่าฝ่ายไหนผิด